ซึ่งในรายงานการค้ามนุษย์ในปีนี้นะครับ
สหรัฐก็ได้ปรับให้จีนไปอยู่ในกลุ่มประเทศเทียร์สาม

แล้วก็สหรัฐก็สามารถที่จะประกาศคว่ำบาตรจีนได้ด้วย
ที่ผ่านมาก็มีการพบรายงานที่ระบุนะครับว่า
มีการละเมิดสิทธิแรงงานตามโรงงานต่างภายในจีน
โดยหนึ่งในโรงงานที่กำลังเผชิญข้อกล่าวหา
ว่าไม่จ่ายค่าแรงตามกฎหมาย
มีสภาพการทำงานที่เลวร้ายไม่เป็นธรรมต่อลูกจ้าง
ไปจนถึงการใช้การคมขู่คุกคาม
ก็คือโรงงานจีนผู้ผลิตรองเท้า
ให้กับแบรนด์สินค้าแฟชั่นของอีวังกาทรัมป์
ลูกสาวของประธานาธิบดีสหรัฐ

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

ในเมืองกาญโจมณฑลเจียงซีของจีน

ให้กับแบรนด์แฟชั่นชื่อดังหลายแบรนด์

บุตรสาวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐด้วย
ซึ่งโรงงานนี้กำลังเผชิญข้อกล่าวหาละเมิดกฎหมายแรงงานของจีน
ในจำนวนนี้สองคนลาออกมาแล้ว
พวกเขาบอกว่าต้องทำงานจนเลยเวลาเที่ยงคืน
กดดันให้เร่งเพิ่มการผลิตและถูกคมเหงจากคำพูดหยาบคาย
รวมถึงเคยเห็นคนงานคนหนึ่งถูกปารองเท้าส้นสูงใส่จนเลือดอาบศีรษะ
สืบสวนโรงงานแห่งนี้มานานกว่าหนึ่งปี
โรงงานผลิตรองเท้าของหัวเจี้ยนกรุ๊ปแห่งนี้
เป็นหนึ่งในโรงงานที่มีการละเมิดสิทธิแรงงานที่เลวร้ายที่สุด
ที่เคยพบมาในรอบเกือบ ยี่สิบ ปี
คนงานที่นี่อาจได้รับค่าจ้างต่ำสุดที่ประมาณ สามสิบห้า บาทต่อชั่วโมง
และอาจมีวันหยุดแค่เดือนละสองวันหรือน้อยกว่า
โดยบอกว่าคนงานที่นี่ต้องทำงานนานที่สุดติดต่อกันถึง สิบแปด ชั่วโมงต่อวัน
ทั้งยังถูกคมคู่ด่าทอโดยผู้จัดการ
หลายครั้งไม่ได้รับเงินค่าทำงานหรือถูกหักค่าจ้าง
ซึ่งคนงานถูกบังคับให้เซ็นรับต้นคั่วการจ่ายเงินปลอม
ที่ระบุตัวเลขสูงกว่าเงินที่ได้รับจริง
พวกเขายังถูกกดดันไม่ให้นำเรื่องนี้ไปบอกคนนอก
ขณะที่เดือนที่แล้วนักกิจกรรมเพื่อสิทธิแรงงานชาวจีนสามคน
ที่กำลังสืบสวนการละเมิดสิทธิแรงงานที่โรงงานของหัวเจี้ยนกรุ๊ป
ถูกจับกลุ่มในข้อหาลักลอบขโมยความลับทางการค้าของบริษัท
โดยระบุว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นเรื่องเท็จ
นั้นผิดกฎหมายและกระทบต่อบริษัท
ก่อนเข้ารับตำแหน่งที่ปรึกษาประธานาธิบดีให้กับพ่อของตัวเอง
อีวังก้าได้ถอนตัวออกจากงานบริหารแบรนด์แฟชั่นของเธอ

โดยอีวังก้าไม่ได้ออกมาให้ความเห็น
ต่อรายงานการละเมิดสิทธิแรงงานที่เกิดขึ้นที่โรงงานของหัวเจียนกรุ๊ป
ผู้จัดการข่มขู่จะทุบตีคนงานที่ทำรองเท้าผิดแบบ
ซึ่งถูกบันทึกไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมไปให้อีวังก้าที่ทำเนียบขาวด้วยก็ตาม
สำคัญที่สุดสำหรับโรงงานรองเท้าแห่งนี้
ในหนึ่งสายการผลิตซึ่งมีคนงาน ห้าสิบ คน ต้องทำรองเท้าให้ได้ถึงเกือบ สามหมื่น คู่ โดยขึ้นอยู่กับความต้องการแต่ละซีซั่น
หากไม่สามารถผลิตได้ตามเป้าคนงานจะไม่ได้รับเงินเดือนเต็ม
การทำงานเพิ่มจากเวลาปกติลดลง จากที่เคยเริ่มงาน เจ็ดโมงเช้าแล้วเลิกงาน สามทุ่ม
จนถึงหลังเที่ยงคืนก็เปลี่ยนมาเป็นเลิกงานได้ก่อนหนึ่งทุ่ม
แต่บางคนมองว่าปัญหาคือชั่วโมงการทำงานที่ลดลงทำให้ไม่สามารถผลิตรองเท้าได้ถึงจำนวนตามเป้าหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน